สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้พุธที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครนายกมีหญิงวัยสี่สิบปีกำลังขับรถกระบะจะไปหาหมอนะครับ
ระหว่างทางเสียหลักตกคลองข้างทาง
ชาวบ้านและกู้ภัยต้องรีบมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สาเหตุคาดว่าเกิดจากการหลับใน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พลเมืองดีและอาสากู้ภัยร่วมกับตันยูบ้านนาช่วยเหลือนางสาว
รินดาบัวขาวอายุสี่สิบปี
ออกมาจากรถกระบะหลังเสียหลักตกลงไปในคลองวัวในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลทองหลางอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
ซึ่งรถจมลงไปในน้ำทั้งคัน
เมื่อช่วยเหลือขึ้นมาได้พบว่าผู้บาดเจ็บหมดสติ

จากการสอบถามพลเมืองดีและญาติของผู้บาดเจ็บทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุนางสาวสิรินดาผู้บาดเจ็บ

แต่พอขับรถออกมาจากบ้านได้เพียงสองร้อยเมตร
รถเสียหลักตกลงไปในคลองข้างทาง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จึงรีบเข้าช่วยเหลือ
พบว่าน้ำกำลังทะลักเข้าห้องโดยสาร
ส่วนคนขับหมดสติจึงช่วยกันนำร่างออกมาด้านนอก
รถ ตอนแรกคือเขาอยู่ในรถรถไม่หงายท้องอยู่ เขาดันรถพลิกไว้แล้วก็จับขึ้นมาคือตอนแรก คือแกหมดสติอะ อ่าครับ ครับ อืม ครับ แล้วเราดึงขึ้นมาเนี่ยเรียกปลุกสติแกบ้างไหม แกรู้ตัวไหมครับ เรียกครับ ก็พอขึ้นมาเรียกสักพักแกก็คืดพืดขึ้นมาเออเริ่มหายใจขึ้นมาแต่แกไม่ลืมตายังก็คือไม่หูไม่หาครับ เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
แต่ยังต้องรอสอบปากคำอีกครั้ง

เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถตู้ชนเสาไฟฟ้า

ตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่เกิดเหตุพบรถตู้โตโยต้าสีขาว
ของมูลนิธิเมตตาธรรมสุราธานี

ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาเป็นระยะ
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บติดภายในเจ็ดคน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำผู้บาดเจ็บออกมาจากตัวรถ
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายกฎชวันอ่อนคำอายุสี่สิบห้าปี

ซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากจังหวัดสุราชธานี
เพื่อนำชาวบ้านไปร่วมทำบุญที่กรุงเทพ

จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น

สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบว่า

ซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านและฝ้าเพดานโรงจอดรถ

โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุที่เกิดขึ้น
สอบสวนเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
ทุกคนยังมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วรถก็ถอยออกมาจอดอยู่หน้าบ้านเอง

ตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถพ่วง สิบแปด ล้อ

คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
สอบสวนนายสุรรณสมานกล้าอายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับรถพ่วงทราบว่า
จอดรถไว้ริมถนนตรงจุดเกิดเหตุและเปิดไฟฉุกเฉินทิ้งไว้

แต่ระหว่างนั้นได้ยินเสียงรถชนดังสนั่น
จึงรีบกลับออกมาดูก็พบว่ารถจักรยานยนต์ชนติดอยู่กับท้ายรถพ่วง
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
และฝนเพิ่งหยุดตกทำให้ถนนลื่นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น